ข่าวที่จะเล่านี้ขออนุญาตพูดภาษาอีสานเบิร์ตคำซีวาว ยังไง
หมดคำจะพูดโอ้พ่อค้าที่ตลาดกุมภาวะปีบอกว่า
คุณนักข่าวคุณจำได้ไหมห้าตุลาคมเนี่ยผมอัดคลิปลงโซเชียลไปครั้งหนึ่งแล้ว
เพราะมีคนมาปัสสาวะและอุจจาระที่หน้าร้านผม
ในตลาดสดจริง ในตลาดสดจริงเนี่ยมันมีห้องน้ำ จำได้แม่นเลย
ล่าสุดอีกแล้วค่ะมุมเดิมเลยพ่อค้าคนเดิมเลยค่ะ
อัดคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้ล่าสุดเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
สองสาวเขาทำแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ ครับ

คนหนึ่งดูต้นทางคนหนึ่งยองยองเก็บดอกไม้

พี่กล้องวงจรปิดคนนั้นยังยองไม่เสร็จเลย
คนนั้นบอกว่าใสทำไม เออ
แต่ก็ยังลุกขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เสร็จภารกิจ มันยังไม่สุดเออ

คือตรงนั้นมีทุกอย่างเลยนะจริงนะคนที่ถ่ายคลิปเขาบอก
ห้องน้ำก็มีในตลาดสดทุกที่เขามีห้องน้ำ
ไม่ได้ไกลจากตรงนั้นเลยทำไมไม่ไป

อย่างเดียวที่ไม่มีคือจิตสำนึกของคนที่ทำแบบนี้
คุณดูนะเนี่ยเจ้าของที่เขาถ่ายคลิปมา
เขาบอกว่าเบิร์ตคำซีวาว

คือก็เคยร้องขอไปแล้วว่าอย่ามาทำแบบนี้กันเลยนะคะ
สำหรับประชาชนที่มาใช้บริการตรงนั้น
ซึ่งมันไม่ใช่ที่ที่จะมาใช้บริการแบบนี้ไง
แต่ก็ยังมีให้เห็นค่ะตามคลิปตามภาพเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองกว่า
สาวเขาเดินดุยไปเลยนะกลางตลาดสดแบบนั้น
หน้าร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาท

คราวนี้มีคนเฝ้าต้นทางหนึ่งคน
ส่วนอีกคนหนึ่งก็เข้าไปในซอกหลืบ
ปฏิบัติภารกิจค่ะโนสนโนแคร์
ไฟส่องสว่างก็มีนะคะไม่ได้สนใจเลย
ขณะที่มีการทำปฏิบัติภารกิจอยู่นะ
สาวที่เฝ้าต้นทางเหลือบมองไปเห็นกล้องวงจรปิด
ที่เจ้าของร้านเขาติดไว้แล้วตะโกนบอกเพื่อนสาวอีกคนนึง
ส่วนสาวที่นั่งฉี่ก็เลยถามว่าไซ เออนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนใจ ใส่แล้วทำไมอะเออพอมองเห็นกล้องก็ร้องเสียงหลงเลยนะคะ ครับ
แต่ก็ไม่สนใจยังนั่งปฏิบัติภารกิจจนเสร็จค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามเจ้าของแผงร้าน
ขายสินค้าคุณมงคลศรีวรกุลอายุสี่สิบเก้าปี
คุณมงคลเล่าบอกว่าคุณนักข่าว
คุณจำได้ไหมที่ผมถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงโซเชียล
จำได้คราวนั้นไม่ได้มีแค่มาปัสสาวะนะ
ใช่อุจจาระ ด้วย มีอุจจาระด้วย ฮะแล้วเขาต้องมาเก็บเนี่ยนะฮะ
ค่ะเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นคือห้าตุลาคมที่ผ่านมา ครับ
ถ่ายคลิปก็แล้วโพสต์ลงโซเชียลก็แล้ว
เหตุการณ์เงียบสงบดีนี่ค่ะกล้องวงจรปิด
แต่เดือนกว่าเท่านั้นแหละค่ะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์อีกแล้วสองสาวมาฉี่ตรงจุดเดิมเลย

คุณมงคลบอกว่าเอามือกุมขมับแล้วพูดในใจ ครับ
ปัญญาแล้วจริงนะคะที่จะแก้ไขเรื่องแบบนี้
ครับ แถวนั้นมันมีร้านอะไรหรือเปล่าคุณเอ่ออยาก
สถานบันเทิงหรือว่าร้าน เหล้าร้านอาหารอะไรหรือเปล่า ใช่มีความเป็นไปได้
ค่ะตามรายงานข่าวบอกว่าสองสาวเนี่ยเขาเพิ่งไปเที่ยวสถานบันเทิงกันมา
แล้วก็ออกมาจากร้านกำลังจะกลับบ้าน
ก็เลยมาแวะตรงตลาดสดกุมภาวะปีตรงนี้

ใช่แล้วก็ผู้หญิงที่มาอุจจาระด้วย
คุณมงคลเขาตั้งคำถามว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่า

ทำไมต้องมาปล่อยอะไรแบบนี้ที่หน้าร้านเขา

แต่กลิ่นกลิ่นมัน ยังอยู่ นะฮะ ใช่ ค่ะ